ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะประเดิมถ่ายทอดสดฟุตบอลที่ถือว่าเป็นรายการสำคัญ นะครับครับ
ก็คือฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ
เมื่อวานนี้นะครับทางสถาบันทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ได้มีการเปิดเผยความพร้อมโดยปีนี้นะครับ
จุฬาจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพติดตามได้จากรายงานของคุณวีรวิทย์เจริญเชื้อครับ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ร่วมแถลงความพร้อมในการจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่
ที่จะจัดขึ้นวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ที่สนามสุพัชลาศัย
โดยปีนี้จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
ภายในงานมีการแสดงของตัวแทนนิสิตและทูตกิจกรรม
การแสดงของจุฬาคทากรและดรัมเมเยอร์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

รวมถึงการแถลงความพร้อมของนักฟุตบอลทั้งสองทีม
นายสารวุฒิทรงศรีวิลัยประธานคณะกรรมการดำเนินงาน

เปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า
จะเป็นพลังและแรงผลักดันสำคัญ
ให้ทั้งสองสถาบันทำกิจกรรมพัฒนาประเทศชาติกันต่อไป
จุฬานะครับก็มีความพร้อมเต็มที่นะครับ
เราก็มีทั้งนักฟุตบอลที่มีความพร้อม

แล้วกองเชียร์ของเราเนี่ยตอนนี้ก็พร้อมส่วนหนึ่ง
แต่ก็อยากจะให้กองเชียร์ของจุฬานะครับ
ทั้งนิสิตนะฮะปัจจุบันแล้วก็พี่สิทธิ์เก่าทุกท่านนะครับ
วันนั้นก็ขอให้ไปช่วยกันเชียร์ที่สนามนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมฟุตบอลของเรานะครับ
ด้านความพร้อมของทีมฟุตบอลเจ้าภาพจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ปีนี้จะได้สุภาชัยใจเด็ดและสุปโชคสารชาติ

โชว์ฟอร์มได้ดีกับทั้งชุดใหญ่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ผสานกับขุมกำลังเดิมจากชุดแชมป์เมื่อปีที่แล้ว
ขณะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คาดว่าจะนำโดยผู้เล่นทีมชาติไทยหลายราย
ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอยู่เย็นอดิษรพรมรัก
รวมไปถึงอดีศักดรายสอนร่วมลงล่าตาข่าย
ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นอกจากการแข่งขันในสนามแล้ว
แข่งขันนอกสนามก็สนุกและน่าติดตามไม่แพ้กัน
โดยเฉพาะขบวนพาเรทเสียดสีสังคมและล้อการเมือง
ทั้งสองสถาบันทุ่มเทเต็มที่และเตรียมนำเสนอสู่สายตาประชาชน
รวมไปถึงความงดงามของตัวแทนกิจกรรมในงาน
ชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว
นักฟุตบอลเหรอคะก็ต้องจุฬาสิคะ
ถ้าพูดเรื่องหน้าตาธรรมศาสตร์ขอขอ

อ๋อ ปีนี้นักบอลเราคัดมาดีมาก ยังไงธรรมศาสตร์ต้องชนะ
แต่ว่าทางจุฬาก็ทั้งหน้าตาดีแล้วก็ความสามารถดีด้วยนะคะ

แต่ว่าอย่างฝั่งจุฬาของเราเนี่ยจะเป็นขบวนสะท้อนสังคมค่ะ
จะเป็นยังไงนั้นปัญหาต่างในสังคม
ไม่ใช่แค่ปัญหาการเมืองจะนำมาอยู่ในขบวนนี้ค่ะ

หรือว่ายังไม่ได้ทำหรือว่ายังทำไม่เสร็จยังไงจุฬา
บอกเลยค่ะว่าขบวนเดินพรุ่งนี้ก็ได้เหมือนกัน

ในราคา สามร้อย บาทและ สองร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
และมาร่วมติดตามกิจกรรมเพื่อสังคมจากทั้งสองสถาบัน
รวมไปถึงศึกแห่งศักดิ์ศรีว่าสถาบันใด
จะคว้าแชมป์ในครั้งนี้ไปครอง

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน